นั่งดูข่าวแล้วเลื่อนดูข่าวก่อนมาแล้วเห็นข่าวนี้

คุณผู้ชมนายก นายกต่อยกับสอทอ

งงใช่ป่ะทีแรกดิฉันเห็นดิฉันก็งง
คุณผู้ชมลองดูหน่อยค่ะนายกนี่นายกไหนอะคะ
โหคุณผู้ ชม โอ้ยคุณผู้ชมฮะนี่เหตุวุ่นวายต่อหน้าประชาชีเลยนะ ใช่แล้วเพ่งมองดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเพ่งมองทั้งลูกศรเขียวลูก ศรเหลืองรูปร่างใช่ไหมนะ จะใช่คนที่เราคุ้นหรือเปล่านะ ครับเออลูกศรเขียวเราชี้ว่าอะไรนะฮะว่าเป็นนายกใช่ไหม ใช่ไหมส่วนลูกศรเหลืองเนี่ยเราชี้ว่าเป็นอสทใช่ไหม แต่บอกก่อนนะคุณผู้ชมคือ
โอเคเอาใหม่สีเหลืองนี่คือนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคลองด่านนายณรงค์นะฮะส่วนสีเขียวนายวิรชัยคือสทสมาชิกเทศบาลสทเอกวันหลังเราชี้ไว้แบบนี้ดีกว่าว่าคนหนึ่งเป็นนายกนะคนหนึ่งเป็นสท อาที่แน่ๆก่อนไม่ใช่นายกรัฐมนตรี คือพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะใส่เสื้อขาวทั้งคู่คนที่มีอายุเนี่ย เออครับ
บลคลองด่านนะ ชาวบ้านอะดูสิต้องเข้าไปห้ามแล้วก็แยกแยกแยกแยก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายๆอะค่ะ แล้วที่เกิดขึ้นเนี่ยที่สำนักงานเทศบาลตำบลคลองด่านเลยที่ สมุทรปราการ เขาจัดงานกันอยู่คุณเป็นงานผู้สูงอายุ โครงการศูนย์พัฒนาและสนับสนุนคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเนี่ยแหละค่ะ ครับ อือฮึครับเออ ครับ เตรียมจะพาผู้สูงอายุไปดูงานที่เพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์ผู้สูงอายุอยู่ในงานเนี่ยเป็นร้อยเลยคุณ เตรียมจะขึ้นรถบัสไปดูงานกันแล้ว ใช่ ก็เนี่ย
ท่านนายกท่านสทตีกันเองแบบนี้นะฮะแล้วทำงานร่วมกันได้ยังไงข้าราชการเหมือนกัน ก็นั่นนะสิคนก็ถามถึงความเหมาะสมด้วย บอกว่าเอาจริงนะมีตำแหน่งแล้วก็อยู่คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ ทำไมถึงมาทะเลาะกันแบบนี้ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องฟังแล้วก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะให้ชี้แจงกันหน่อยเอาฟังฝั่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคลองด่านก่อนค่ะนายณรงค์กลมครับใช่ฮะ ครับ กล่อมเรื่องนี้เนี่ยนะคะคือท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ปมก่อนเกิดเรื่องเนี่ยนะ วันนั้นน่ะเทศบาลเขามีจัดกิจกรรมผู้สูงอายุใช่ไหม แล้วสทเอก หรือว่านายวิรชัยมังกร ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานเลยนะ สทเอกเข้ามาปั๊บ ครับ อ่าฮะ
ผู้ชมแล้วก่อนหน้านี้ทางตัวนายกเทศเองกับสอทรเนี่ยก็เคยเป็นไม้เบื่อไม้เมา
กันมาก่อนไงเจอแบบนี้อีกอ้าวสะกดอารมณ์ไม่อยู่ค่ะ

อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของสทเอกนะคะ

บอกว่าตอนนั้นเนี่ยสทอ่างเนี่ย
คุยงานกับผอกองสวัสดิการอยู่

เขาก็บอกเขาก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลกิจกรรม
ของผู้สูงอายุเหมือนกัน ก็เลยมาที่งานฮะสทอ่างเนี่ย ใช่
กำลังยืนคุยงานกับผอ.กองสวัสดิการอยู่เฉยๆเลย อยู่ อืม
อยู่นายกเทศคือนายกนบรงเดินดุยเข้ามาถามบอกว่า
พวกเองมาก่อความวุ่นวายอะไรกัน
เดี๋ยวยังไม่ได้ก่อความวุ่นวายอะไรเลยนายกเทศ
นี่คุยงานกันเฉยกับผอกองสวัสดิการเนี่ย
สทอ่างบอกผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ผมก็แค่มีหน้าที่ในการมาดูแลกิจกรรมนี้เท่านั้นเอง
ปรากฏว่านายยกเทศนายกนรงหันมาต่อว่าสทอ่าง
แล้วบอกว่าอย่าเข้ามาป่วนในงานนะ
สทอ่างก็เลยถามกลับไปทำไมพวกผมจะเข้ามาไม่ได้

ระหว่างนั้นเองนายยกนรงยกหมัดเหมือนจะชกสอทออ่าง
สทอ่างหลบได้ทันถึงคราวสทเอก

สทเอกก็คือสทวิรชัยนะ
เดินมาพอดีสทเอกก็เดินพยายามจะไปห้าม
นายยกนรงหันมาถามสทเอกและเองมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

เท่านั้นแหละเงื้อมหมัดจะชกกันฮะแล้วทีนี้โอ้โหสาวหมัดกันออกไปแล้วทั้งคู่นะฮะ
ก็เลยต้องมาจับแยกแบบนี้
มันเป็นความเสื่อมเสียจริงคุณ
เรื่องมันแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีแต่คนว่า
คนด่าเลยแหละคอมเมนต์ด่ากันเพียบเลย
แต่เอาจริงคือเขาก็มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ไง
เรื่องเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาก่อนหน้า
แล้วถามว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ท่ามกลางสายตาผู้สูงอายุทั้งหลายแหละที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ย
แจ้งความไหมเอาไหมแจ้งความไหม
ไม่นะคะไม่ได้มีใครไปแจ้งความเลย
ว่าจะเป็นฝั่งสอทหรือว่าฝั่งนายกเทศ
นายกก็ถือว่าเป็นผู้นำทัพเนาะ
สอทก็เป็นสมาชิกที่ต้องทำงานให้ชาวบ้านเหมือนกัน

แล้ววุฒิภาวะการอดทนอดกลั้น

เอาง่ายชาวบ้านเห็นแล้วจะไม่นับถือ